ก่อนที่จะไปหาตำมะม่วงในตลาดนะจ๊ะ
ไปเช็คราคาวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าจ้า
วันนี้ราคาของเนื้อสัตว์เป็นยังไงไปดูกันค่ะ

แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมนะคะ
ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะจ๊

ราคาของผักกันหน่อยผักบุ้งจีนวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม

แล้วก็พริกจินดาแดงปรับขึ้นมาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม

สำหรับพริกพริกจินดาแดงบ้าง